คุณผู้ชมยังจำสองพี่น้องคู่นี้ได้ไหมคะ
พี่สาววัยสิบสองขวบกับน้องชายวัยสิบเอ็ดขวบ
คือต้องบอกว่าใครเห็นภาพนี้เป็นภาพสะท้อนใจ
เพราะว่าสองพี่น้องเนี่ยต้องมาเก็บกระดูกของคุณพ่อ
เก็บอัฐิคุณพ่อเนี่ยที่งานเผา

สองพี่น้องคู่นี้เพิ่งสูญเสียคุณย่าไป

แล้วถัดมาแค่หกวันยังไม่ถึงอาทิตย์ดีเลยนะคะ

พ่อเสียจากโรคปอดอักเสบ

เท่ากับว่าณวันนี้เด็กสองคนนี้
คนเล็กสิบเอ็ดขวบคนโตสิบสองขวบ
ไม่มีใครอีกแล้วนะคะนอกจากพี่น้องสองคนนี้

ทำได้แค่เช็ดน้ำตาและจับมือกัน
เนี่ยค่ะเขาก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อไปดีเหมือนกัน
ต้องบอกว่าน้ำใจคนไทยน่ารักจริงนะคะ
คือหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการนำเสนอข่าวไปเนี่ย
เขาก็มีการเปิดบัญชีรับบริจาคให้กับน้อง
ซึ่งในบัญชีนั้นมีรายชื่อทั้งหมดสามคน

คือทุกคนจะได้มั่นใจว่า มันโปร่งใส

เวลาจะไปเบิกต้องไปธนาคารเท่านั้น
และต้องมีลายเซ็น๓คนนี้เท่านั้น
จะมีผู้ใหญ่คนเดียวถือบัญชีไว้เนี่ยไม่ได้

คือเมื่อวานวันชาปนกิจศพคุณพ่อใช่ไหม
พ่อแชล่มกล้าหารวัยห้าสิบห้าปี
คือนักข่าวไปถามว่าเออจากนี้ไปเนี่ย จะทำยังไงกันต่อ
พี่สาวบอก ก็คงต้องดูแลกันเอง
ก็ไม่รู้จะยังไงผู้ใหญ่ไม่เหลือใครแล้วอะค่ะ

คือเนี่ยพอเสร็จพิธีชาปนกิจเนี่ย
ภาพที่เห็นคือน้องสองคนเนี่ยเก็บกระดูก
แล้วก็เท่าอาถิของพ่อใส่ในโกรธ

แล้วก็เอาโกรธอาถิของพ่อเนี่ยกลับบ้าน
ไปวางคู่กับอัฐิของแม่ที่บ้าน
เนี่ยค่ะแล้วเนี่ยมันคือแค่สองคนอะ
เด็กแค่สองคนเองที่ต้องมานั่งทำพิธีแบบนี้ค่ะ

อย่างที่บอกก็เลยมีการเปิดบัญชีรับบริจาค
รายชื่อทั้งสามคนนะคะก็คือหนึ่ง
ชื่อชื่อบัญชีนะคะของธนาคารออมสินสาขาพรานกระต่าย
ชื่อนางทวีบางลาดคนนี้เป็นญาติ
แล้วก็ชื่อนางดารัฐถาวร
คนนี้เนี่ยเป็นสมาชิกอบตในพื้นที่
แล้วก็ชื่อเด็กชายนัทธวุฒิกล้าหารก็คือน้องผู้ชาย
ยอดบริจาคตอนนี้ห้าล้านแปดแสนบาทแล้วค่ะ
อย่างที่บอกว่าการเบิกเงินต้องใช้ทั้งสามรายชื่อนี้เท่านั้นนะคะ
ซึ่งญาติก็คือนางทวีเนี่ยบอกว่า
ก็จะเอาเงินที่ได้ทั้งหมดเนี่ย

ตอนนี้เด็กมีชุดนักเรียนแค่คนละชุดกันเท่านั้นเอง
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะช่วยรับดูแลเด็กเอง
จากนี้ไปด้วยเงินที่ทุกคนบริจาคมาให้น้องเนี่ย

แล้วก็จะเก็บเป็นทุนการศึกษาให้น้อง
ไม่ค่อยได้ไปค่ะไม่มีตังค์ไปโรงเรียนค่ะ

ต่อไปนี้ก็จะซื้อใหม่ให้
ให้พอที่เขาจะไปโรงเรียนนะคะ
เรื่องที่อยู่อาศัย
เรื่อง ที่ที่หลับที่นอนที่ไม่มี

พมลงพื้นที่มาดูที่บ้านด้วยนะคะปรากฏว่ามาดูบ้าน

ค่ะพี่อุ๋ยก็เลยปรึกษากับชาวบ้านและกับนายอำเภอด้วยก็เดี๋ยวจะทำฝาบ้าน

ความมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยให้กับเด็กทั้งสองคนนะคะ